สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
วันนี้เราก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ต้องติดตามเรื่อยทุกวันเพราะว่าณวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาการความรุนแรงมันจะเริ่มเยอะขึ้น
เราเจอผู้เสียชีวิตนี่รายวันเลยนะคะไหนจะเป็นประเด็นเรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนอีก
ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการฉีดวัคซีนมาอีกแล้ว
แต่ทีนี้บอกว่าอยู่ที่ลำปางเป็นบุคลากรทางการแพทย์บอกว่าคุณพยาบาลทั้งหลายไปฉีดวัคซีนรอบที่สอง
คือไม่ใช่โดสที่สองนะแต่เป็นกลุ่มที่สองและมีอาการไม่พึงประสงค์สี่สิบคน
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้ที่ระยองเนี่ยมีหกรายบอกว่ามีอาการหลังจากได้รับวัคซีนไปแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
แต่เคสที่ลำปางเนี่ยฉีดปุ๊บอาการเริ่มออกเลยนะคะนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนซิโนแวค
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลลำปาง โดยบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเริ่มฉีดตั้งแต่ขออภัยจังหวัดลำปาง
เริ่มมีการฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน เก้าร้อย คน
เป็นบุคลากรทางการแพทย์สี่ร้อยคนอาสาสมัครอีกห้าร้อยคน
มีการเฝ้าระวังอาการข้างเคียง
การฉีดรอบแรกเนี่ยมีอาการข้างเคียงแค่เล็กน้อยประมาณร้อยคนนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คืออาการบวมปวดแขนเวียนศีรษะอ่อนเพลีย
ก็เป็นลักษณะค่อนข้างจะปกติของการได้รับวัคซีนอาการโรคต่าง

แต่ทีนี้การฉีดรอบล่าสุดนี่แหละค่ะที่มันเป็นปัญหา
เมษายนที่ผ่านมานะคะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์หกร้อยคนโอ้โห
มีกลุ่มคนที่มีอาการข้างเคียงสิบคน
อาการข้างเคียงที่ว่านี่คืออาการชาใจสั่นปวดแขน
ต้องมีการสั่งให้หยุดฉีดเลยนะคะเพื่อสังเกตอาการแล้วก็ตรวจสอบหาความผิดปกติ
เบื้องต้นตรวจสอบตัววัคซีนแล้วเนี่ยไม่พบความผิดปกติค่ะ
ทีนี้มีพยาบาลอยู่รายหนึ่งอาการค่อนข้างรุนแรงกว่าคนอื่น
คือพอฉีดปุ๊บเนี่ยนะคะแขนขาอ่อนแรงเลยเวียนศีรษะแล้วก็อาเจียนด้วย
อันนี้เนี่ยเป็นอาการข้างเคียงที่ลักษณะคล้ายกับเส้นเลือดสมองตีบชั่วคราวค่ะ
ก็ต้องรีบทำการรักษาอาการด่วนนะคะ สี่ชั่วโมงผ่านไปอาการก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
ส่วนกรณีที่บอกว่าแพ้รุนแรงมากถึงสี่สิบคนเนี่ยทางนายแพทย์ประเสริฐบอกว่าไม่จริงไม่ถึงขนาดนั้น
ซึ่งวันนี้ทั้งวันเลยเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมีการดำเนินการฉีดวัคซีนต่อตามปกติ
ในกลุ่มบุคลากรที่ยังคงเหลืออยู่จากเมื่อวานนี้นะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบนะคะว่ามันเกิดจากอะไรเป็นเฉพาะล็อตนี้หรือเปล่าและล็อตหน้ามันจะเป็นไหม
รวมถึงตรวจสอบย้อนไปถึงบริษัทผู้ผลิตนะคะว่าอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
ทีนี้หลายคนมองว่าซีโนแวคเนี่ย ภูมิต้านทานที่มันเกิดขึ้นหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะดีไหม
เพราะว่ามันมีข่าวมาจากต่างประเทศบางประเทศถึงกับยกเลิกใช้นะคะ
เอาเรื่องนี้นายแพทยงผู้วันผู้วรวรรณนะคะ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีการศึกษาร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วสมุทรสาครพบว่า
หลังจากฉีดวัคซีนของซีโนแวคสองเข็มห่างกันสามสัปดาห์
พอเอามาตรวจแล้วร่างกายคนที่ฉีดไปแล้วภูมิต้านทานมันดีขึ้นมากค่ะ

ขณะเดียวกันเองกำลังศึกษาระยะยาวถึงความคงอยู่ของภูมิต้านทาน
เพื่อที่จะคาดการณ์โอกาสที่จะเป็นซ้ำในอนาคต

ดังนั้นถ้าระยะยาวจากผลการศึกษานี้จะช่วยบอกว่าจำเป็นไหม
ที่จะต้องมีการกระตุ้นด้วยวัคซีนเข็มที่สาม สองเข็มอาจจะไม่พอ
หรือจะเป็นเข็มที่สามอีกและถ้าจะต้องกระตุ้น
จะกระตุ้นเมื่อไหร่สามสัปดาห์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน
ก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะคะ
พูดถึงเรื่องของวัคซีนเมื่อวานนี้มีการขยับจากภาครัฐนะคะ
ว่าวัคซีนเราจะสั่งมาเยอะมากกว่านี้ไหม
ภาคเอกชนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างไร
ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการแต่ที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็คือจากภาครัฐเองนั่นแหละค่ะ
ประยุทธ์จันโอชานี่แหละข้อความระบุว่า

ซึ่งทางประธานาธิบดีรัสเซียยินดีให้การสนับสนุนรัฐบาลไทย
ในเรื่องการขนวัคซีนการนำเข้าวัคซีน
ในประเทศไทยนะคะมาหารืออย่างเร่งด่วนแล้ว
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยอาจจะมีวัคซีนหลายขนาดหลายแบบ
หลายบริษัทนะหลังจากนี้ไปน่าจะเป็นครึ่งปีหลัง

เพราะว่าได้ยินเห็นว่าคุณอนุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
จะไปเร่งเจรจากับไฟเซอร์ขอวัคซีนมาให้เร็วที่สุด
กราบได้ก็จะกราบเลยถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวนะคะ
จริงเจรจาก็พอนะคะเพราะว่ากราบอาจจะไม่ได้วัคซีนเร็วขึ้น
มาดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในประเทศวันนี้กันหน่อยนะคะ
เรามีผู้ป่วยรายใหม่ยังคงอยู่ที่หลักพันค่ะคุณ
รายด้วยกันนี่ติดเชื้อในประเทศทั้งหมดเลยนะรายชื่อนี้
แล้ววันนี้เราเจอคนเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า เจ็ดศพอะค่ะ
ตอนนี้เสียชีวิตสะสมยอดเราก็เริ่มสูงขึ้นรายวันแล้ว
ตอนนี้ร้อยสิบเจ็ดศพนะคะตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันสะสม
โดยการติดเชื้อระลอกใหม่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าลามไปถึงรัฐสภาแล้วนะ

นายสุกิตอัฐโปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
พบเจ้าหน้าที่รัฐสภาติดโควิด สิบเก้า แล้ว
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวุฒิสภาสองราย
ฝ่ายเทคนิควิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาหนึ่งราย อยู่ระหว่างรอผลตรวจอีก ยี่สิบห้า รายค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามจะบอกว่าไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลเพราะมีการใช้มาตรการทางสาธารณสุขที่เหมาะสมในการดูแลปัญหา
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากทางรัฐสภาแต่อย่างที่บอกนะคะคืออยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดี สังเกตตัวเองจริงๆ ตอนนี้แม้ว่าเราจะไม่ไปพื้นที่เสี่ยงแต่เราไม่รู้ว่าเราไปเจอใครมาบ้างและเขาไป พื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าอย่างหนึ่งใน อืมจริงค่ะ
ล่าสุดที่เราเจอเนี่ยมีคนนึงอะค่ะตรวจเจอเชื้อแล้วเสียชีวิตหลังจากตรวจเจอสามวันเองนะคะ

มันเร็วมากจริงเพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังเต็มที่แล้วก็สังเกตตัวเองจริงค่ะ